ไปดูโมเมนต์นักกีฬาไทยกันหน่อยนะครับน่ารักนะครับ
นำมาให้หายคิดถึงด้วยนะครับเป็นสายเลือดบุรีรัมย์ครับ
บุ๋มบิ๋มชัชจุออนโมกศรีนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทย
ที่ตอนนี้ก็ไปเล่นลีกอาชีพที่ตุรกีนะครับ
ได้มีการโพสต์คลิปถึงแบงค์สุพนัทเหมือนตากองหน้าทีมชาติไทย
ของบุรีรัมยูเนเต็ดในคลิปดังกล่าวครับ
ชัชชุออนเองก็กล่าวสวัสดีค่ะน้องแบงค์พี่บุ๋มบิ๋มนะคะ
บุรีรำทั้งใจนะครับก็ทำเอาเพื่อนที่อยู่รอบข้าง
ถึงกับส่งเสียงฮือฮาครับก็เป็นคลิปน่ารักของ
สองนักกีฬาสุดฮอตของวงการกีฬาไทยในตอนนี้นะครับ
สุพนัทเองก็ตอนนี้ยิงไปแปดประตูในศึกไทยลีกหนึ่งนะครับ
ส่วนทางชัชจุออนต้นสังกัดของเขาเนี่ยอยู่อันดับแปดของ
ลีกลูกยางตุรกีนะครับปิดท้ายกันหน่อยนะครับ
กุลคแมนนานาชาติยืนยันอย่างเป็นทางการว่า
จะมีเจ็ดชาติเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสองอย่างเป็นทางการ
ก็คือกัมพูชาเจ้าภาพนะครับอินโดนีเซีย
สปลาวมาเลเซียเมียนมาร์ฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนามนะครับ
โดยกุลคแมร์จะมีการชิงชัยถึง สิบเก้า เหรียญทองนะครับ
ในซีเกมสองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการหรือไม่นะครับ
นับเฉพาะที่เป็นชาติสมาชิกนะครับ